คุณผู้ชมคะมาดูคลิปคลิปนี้นะคะคือชาวบ้านเขาช่วยกันจับจราเข้
เป็นจราเข้น้ำเข็มยาวสักประมาณสามเมตรได้อ่า
ชาวบ้านบอกว่าสงสัยเป็นจราเข้ตัวเดียวกันที่เคยเจอตั้งแต่เดือนมีนาคม
แต่คราวนี้จับได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะที่สุราชค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ง่ายนะคะ นี่ทอดแหจับจราเข้เหรอ
จราเข้เนี่ยยาวตั้งสามเมตรได้นะนี่ค่ะคือชาวบ้านเขาช่วยกัน
นี่คือร่องน้ำป่าชายเลนคลองราง
หมู่สองตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้
นะคะคือชาวบ้านบอกว่าไปเห็นจราเข้เกยตื้น ใช้แหเลยภูมิปัญญาชาวบ้าน
ทอดแหเลยคลุมตัวจราเข้เอาไว้แล้วพยายามลาก
แต่แรงจราเข้กับแรงคนอะจราเข้มันแรงเยอะมากนะแล้วมันอยู่ในน้ำอะฮะ
โอ้โห ไม่ง่ายเลยค่ะก็พยายามลากขึ้นป่าชายเลนนะคะ
แล้วก็ใส่เรือหางยาวขึ้นฝั่งไปเลยที่โรงเรียนบ้านคลองราง
มีเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองศูนย์ป้องกันและปราบรามประมงน้ำจืด
ภาคใต้สุราธานีไปร่วมด้วยนะคะนี่ค่ะขึ้นเรือได้แล้ว
และนี่ค่ะตอนจังหวะช่วยกันยกตัวใหญ่นะคะ
โอ้โหก็เลยคาดว่าสงสัยเป็นตัวเดียวกันที่เคยเห็นในคลอง
เมื่อเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือนมีนาคมคือเห็นมันมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดไกรทองกับชาวบ้านเขาก็ช่วยกันตามจับแล้วมันยากค่ะ
คลองตรงนี้เนี่ยมีลำน้ำสาขาหลายสายเป็นป่าชายเลน
ใกล้ปากอ่าวสู่ทะเลนะคะกว่าจะจับได้ก็ต้องช่วยกันหลายคนแบบนี้
นำขึ้นเรือหามขึ้นรถเพราะตัวมันใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะนี่ค่ะ
โอครับครับ
ตัวใหญ่นะคะหนักด้วยนะคะ
เป็นจราเข้น้ำเข็มเพศเมียค่ะยาวประมาณสามเมตรนิดนะคะ
นี่ค่ะขนาดรอบตัวประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะคะ

จราเข้ตัวนี้ค่ะไปไว้ที่บ่อพักของกลาง
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราธานี
นักวิชาการชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยนางสาวสุธาทิพย์ทิพยวงศ์ก็บอกว่า
เบื้องต้นนะคะทางศูนย์ไม่ได้มีที่เลี้ยงจราเข้หรอกค่ะ
ก็เลยต้องเอาไปพักที่บ่อเลี้ยงตภาพน้ำ
นี่ค่ะ ไม่มีตะภาพแล้วค่ะ ให้จระเข้อยู่กันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะต้องส่งศูนย์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แต่ตะภาพไม่อยู่แล้วใช่ไหม สงสัยให้ตะภาพไปอยู่ตรง ครับ
ตอนนี้อาการของจราเข้ตัวนี้เนี่ยเจ้าที่บอกว่าแข็งแรงแข็งแรงดีไม่มีความผิดปกติอะไร นี่ค่ะ ครับ
โอ้ตั้งแต่นู่นอะ เป็นเดือนแล้วค่ะต้นเดือนมีนาคม